คุณผู้ชมขาเสร็จแล้วเราก็จะพาไปท่องเที่ยวไปท่องเที่ยวไปช้อปปิ้งไปหาอะไรกิน
ไปเดินเล่นแบบวิถีชุมชนที่จุดผ่อนปรนไทยลาวจังหวัดเชียงรายค่ะ
พามาถึงถิ่นกันเลยนะคะกับจุดผ่อนปรนไทยกับสปปลาวที่บ้านแจมป๋องตำบลหล่ายงาวนะคะ
อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย ใครที่ชอบกินชอบชอบเที่ยวชอบเรียนรู้วิถีชีวิตอะไรต่างๆแบบนี้
รวมไปถึงเรื่องของวัฒนธรรมต้องไม่พลาดที่จะมาจุดนี้ที่นี่เลย
เพราะว่าที่นี่เนี่ยในทุกวันพุธค่ะเขาจะเปิดให้ประชาชนทั้งสองฝั่งทั้งไทยและลาว
นำสินค้าชุมชนมาวางขาย อย่างชาวลาวเนี่ยเขาก็จะนำสินค้าพื้นถิ่น
อย่างของกินที่เป็นของป่าตามฤดูกาลขึ้นเรือข้ามฟากแล้วก็มาขายที่ตลาดนัดจุดผ่อนปลนแห่งนี้
โดยที่ไม่ต้องเสียภาษี ส่วนชาวไทยก็จะมีชนเผ่านะครับ
ประมาณสิบชาติพันธุ์เนี่ยในพื้นที่เขาก็จะนำสินค้าชุมชนไปวางขายเป็นการแลกเปลี่ยนกันนั่นเอง ครับ
น่าสนใจมากเลยจากที่เดินชมที่นี่นะคะมีมากมายหลายอย่างเลยคุณ
ไม่ว่าจะเป็นพวกผืดผักผลไม้รวมไปถึงกุ้งหอยปูปลาสารพัด
ไปจนถึงเครื่องไม้เครื่องมือของใช้ต่างตามแบบฉบับวิถีชุมชน
ทำให้บรรยากาศที่ตลาดเนี่ยคึกคักมากนะคะก็เนี่ยคุณผู้ชมดูนะ
ชาวบ้านก็เดินมาซื้อของจับจ่ายใช้สอยกันนะคะเป็นแบบเขาบอกว่าเป็นพันคนเลยอะคุณ
ใช่จริงพื้นที่ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่เพียงแต่ว่าเป็นสถานที่จับจ่ายสินค้าอย่างเดียวนะคะ
เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาใช้เป็นพื้นที่นัดหมายญาติพี่น้องให้มาพบปะการถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบนั่นเอง
แล้วถ้าใครเดินชมตลาดจับจ่ายซื้อของกันเสร็จแล้ว อยากจะไปกินลมชมวิวกันต่อใกล้ๆ
เขาก็ยังมีจุดท่องเที่ยวในพื้นที่อื่นให้ชมกันด้วยอย่างเช่นจุดชมวิวห้วยเอียน
หมู่บ้านไทยลื้อบ้านท่าข้าม และก็บ้านหลายงาว เรียกว่างานนี้เที่ยวกันแบบเต็มอิ่มไปเลยจ้า
เออจริงแล้วเนี่ยนะจังหวัดเชียงรายก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจเยอะแยะมากมาย
ไหนคุณไปในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้แล้วก็ลองไปเดินที่ตลาดนัดแห่งนี้เขามีทุกวันพุธนะ
คือต้องบอกแบบนี้ถ้าจะขึ้นเหนือโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไปที่เชียงรายนะช่วงนี้คือปลายฝนต้นหนาวใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราไปแต่เนิ่นเราก็จะได้ไปสูดอากาศบริสุทธิ์ก่อนใคร
แล้วก็จ่ายแบบไม่ต้องแพงมากเพราะถ้ารอช้ากว่านี้ไปแย่งกันกินแย่งกันอยู่แย่งกันใช้คุณผู้ชม
ใช้เวลาช่วงนี้แหละคุ้มค่าดีที่สุด
วางแผนการท่องเที่ยวกันด้วยนะคะ ใช่แล้วค่ะ